คุณผู้ชมคะมากันที่ข่าวช็อกวงการอีกหนึ่งข่าวค่ะ
บอกเลยว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทำเอานักข่าวปวดหัวปวดเหตุนะคะ

เราได้คุยกันแล้วนะครับว่าเราจะอยู่ในฐานะพ่อและแม่ที่เลี้ยงลูกขอบคุณครับ

ใช่ซึ่งก็เหมือนจะเป็นการยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับเบลนัทพรนะคะ
กองทัพนักข่าวบันเทิงโอ้โหพยายามขอร้องขอสัมภาษณ์
แต่เจ้าตัวปฏิเสธค่ะ
ซึ่งจากการสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าภรรยาก็ไปร่วมงานเช่นกันนะคะ
เนี่ยค่ะที่เราวงไว้สวมเสื้อเชิดสีขาวมีสีหน้าที่เรียบเฉย
แล้วก็หายตัวไปหลังจากนั้นไม่นาน
คือก่อนหน้านี้คุณแท็กพระรันยูได้โพสต์ข้อความแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลบข้อความไปแล้ว

ใช่ทางด้านคุณภรรยาเองคุณเบลเองก็ได้โพสต์ข้อความด้วยเหมือนกัน

นั่นสิก็ยังไม่รู้ว่าสรุปบทสรุปความสัมพันธ์ของคู่นี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวก็ต้องรอคุณแท็กเขาออกมาชี้แจงอีกทีนึง
แต่วันนี้แน่แล้วบายไปแล้ว
ไปแล้วมาเร็วเคลมเร็วไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งข่าวที่ช็อกไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชมก็คือ
พ่อแม่ของพีชพัชรา
เขาตัดสินใจอย่าขาดจากกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยฝั่งแม่ของพีชเนี่ยได้ค่าเลี้ยงดูก้อนโตหนึ่งร้อยล้านบาท
บอกแบบนี้นะขณะที่ลูกทั้งสามคนก็อยู่กับฝ่ายคุณพ่อ
ก็เลยมีข่าวออกมาว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของพีชพัชระเนี่ย

แต่ว่าเอาจริงเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เนาะ

เราก็ไม่สามารถไปตัดสินได้ว่าแบบการอย่าขาดของเขาเนี่ย

มันอาจจะเป็นเรื่องบางสิ่งบางอย่างทางธุรกิจก็เป็นได้นะ
ยังไงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ช็อกสำหรับการฟังข่าว
แต่ก็ไม่เป็นไรยังไงเราก็ปลอบใจพีชกันต่อไป
ถูกต้องแล้วค่ะจริงแล้วการเลิกรากันเนี่ย
อาจจะดีกว่าอยู่กันทั้งปัญหาหนักอกหนักใจกันทั้งคู่ก็เป็นได้นะคะ